มาดูบรรยากาศหาเสียงเลือกตั้งในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ
ก็มีหลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูในแต่ละพื้นที่กันเลยค่ะ
เริ่มที่การหาเสียงของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ

วัยรุ่นไปเลยนะคะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณค่ะ
ตอนเที่ยงก็ไปเดินตลาดนี่คือที่บองมาเช่นะคะ
แน่นอนพ่อค้าแม่ค้าก็มาขอถ่ายรูปนะคะ
บอกให้มาช่วยถ่ายรูปหน้าร้านด้วยจะได้ขายดี
ก็ลุงป้อมก็ไปถ่ายรูปแล้วบอกขอให้เลือกพรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะ
แล้วก็วันนี้ก็ไปทานอาหารกลางวันที่บองมาเช่ค่ะ
หมูทอดชาววังเจ้าเก่าวังหลังสิริราชก๋วยเตี๋ยวแห้งหมู
และข้าวมันไก่ซั่งไห่ค่ะแหมทานเยอะเลยนะคะ
ตอนที่ทานอาหารอยู่เนี่ยก็มีประชาชนมาขอถ่ายรูปเป็นระยะระยะ
แล้วก็เชียร์พลเอกประวิทย์นะคะอันนี้คือบรรยากาศ
วันนี้ที่บองมาเช่นะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็ปรากฏว่าเป็นประเด็นขึ้นมา
คือเมื่อวานนี้มีข่าวบอกว่าคนขับรถหาเสียงของผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐ
เขตหนึ่งที่บุรีรำเนี่ยไปแจ้งความที่สพบ้านด่าน
บอกว่ามีคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบรถหาเสียง
แล้วเอาปืนชนิดลูกโม่จ่อศีรษะข่มขู่
ไม่ให้เปิดเสียงรถแห่หาเสียงในพื้นที่
ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยเจ้าตัวก็ออกมาแถลงบอก
ไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องที่กุขึ้นมา
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะนายมานิดสันทิค่ะ
ซึ่งเป็นคนขับรถแห่หาเสียงเนี่ยเปิดใจค่ะ
เห็นไหมคะคือพูดไปก็น้ำตาไหลไปยืนยันบอก
เขาถูกปืนจี้ข่มขู่จริง
แต่ที่ต้องบอกว่ากุเรื่องเพราะตำรวจบังคับให้รับสารภาพ

พอเป็นอย่างนั้นก็กลายเป็นผู้ต้องหาฐานแจ้งความเท็จ

มูลแล้วก็วิงวอนให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ความเป็นธรรมในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
คือความจริง ลองคิดเห็นจิตใจของคนบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะให้ ไอ้คนที่เป็นแล้วนะ มาโดนอีกสองรอบนี้มันไม่ใช่ตอนนั้นอะ
คิดนะครับว่าเขาจะ เขาเป็นเจ้าหน้าที่เนาะผมนึกเขาผมคิดว่าเขา เป็นคนของประชาชน ครับ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
คนที่ได้กระทบมาคนที่ได้รับมามันไม่ใช่ ใช่ครับ คิดว่าจะจบโดยดีเหมือนกันแต่ ทางด้านตำรวจก็ยืนยันบอกดำเนินการตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ

ว่ามีชายชะกันขับรถตามเพื่อใช้ปืนข่มขู่
ให้รับสารภาพอย่างที่กล่าวหาด้วยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกดค่ะ
กระแสหาเสียงของผู้สมัครพักภูมิใจไทย
ก็ลดลงนะคะหลังถูกโจมตีเรื่องนโยบายกัญชา
แล้วประชาชนเกิดความลังเลเข้าใจผิด
สมัครในบางเขตมีการปรับเปลี่ยนป้ายหาเสียงจากเดิมนะคะ

แต่วันนี้คุณผู้ชมดูนะคะ
ชื่อพรรคจะเล็กเลยนะคะ เห็นไหมคะ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหม
จะเล็กจนแทบมองไม่เห็นเลยล่ะเป็นการปรับนะคะตามกลยุทธ์ค่ะ
ผู้ประชาชนในเขตเลือกตั้งบอกว่าทางผู้สมัครก็ต้อง
เรียกว่าเอาตัวเองไว้ก่อนนะคะชูเบอร์ของตัวเองเอาไว้ก่อนนะคะ
ขอให้เลือกตัวผู้สมัครมากกว่าเลือกพักอันนี้ก็เป็นการปรับกลยุทธ์นะคะ
เช่นเดียวกับที่อุบลราชธานีค่ะป้ายหาเสียงของนางสาวโยธาการฟองงาม
ผู้สมัครสสเขตสี่พรรคภูมิใจไทยก็มีการเปลี่ยนรูปแบบเหมือนกัน
จากเดิมเนี่ยมีโลโก้ตอนนี้ถ้าไปดูในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย
เขาบอกว่าไม่มีโลโก้แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือให้เป็นสีแดงด้วย
อันนี้ทางซ้ายมือเนี่ยเป็นภาพเป็นก่อนหน้านี้เป็นป้าย เสียงก่อนหน้านี้ ครับ
ทางขวามือคือในช่วงโค้งสุดท้ายเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ทีมข่าวก็พยายามติดต่อสอบถามนางสาวโยธการถึงเหตุผลว่าทำไมออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ก็ไม่เธอก็บอกว่าไม่สะดวกนะคะสอบถามแหล่งข่าวใกล้ชิดก็บอกว่า
เป็นการเอาป้ายมาเสริมทดแทนป้ายเก่าที่เสียหายจากพายุส่วนโลโก้พักมีอยู่ที่เสื้ออยู่แล้ว
ก็เลยเอาออกเพื่อจะได้ขยายภาพผู้สมัครให้ใหญ่ขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับกระแสอะไรค่ะ